ท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันเป็นวันที่ข่าวเยอะจริงอีกวันหนึ่งนะฮะ
ใช่ค่ะทั้งเรื่องของโควิดสิบเก้าทั้งเรื่องของลุงพล

ลุงพลเนี่ยมันเป็นเรื่องของคดีความล้วนเลยนะคะ
ถูกต้องครับก็คดีน้องชมพู่เนี่ยตอนนี้ตำรวจก็แถลงวันนี้ยังไม่ได้มีความคืบหน้ามากไปกว่าเดิม

ตรงจุดที่เขาสร้างเป็นลานเป็นพญานาค
แต่เป็นพื้นที่ของป่าไม้เขา

เจ้าหน้าที่ก็เลยควบคุมตัวไปอยู่ที่สพกกตูม
ตั้งแต่ช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายวันนี้

ขณะที่อีกจุดหนึ่งก็คือที่บ้านของลุงพล
ใช่ค่ะคุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขนะคะหรือว่าตินะคะนักข่าว
ของเราก็ไปอยู่ที่หน้าบ้านลุงพลนะคะนี่ค่ะนักข่าวของเราสองคนอยู่ใน
พื้นที่แบบนี้นะคะ ใช่ค่ะ คุณวิมลวันอยู่สพกกตูม อ่าเดี๋ยวดูทาง
ลุงพลก่อนกันแล้วกันนะที่สพกกตูมนะครับความคืบหน้าที่
ปทศได้นำตัวมาที่นี่เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ
ติดตามจากรายงานสดของคุณวิมลวันครับ
กว่าสี่ชั่วโมงแล้วนะคะที่ลุงพลเนี่ยเข้าไปภายในห้องสอบสวน
ของตำรวจภูทรกกตูมเกี่ยวกับคดีรุกป่า
แล้วก็ยังไม่มีการออกมาจากห้องสอบปากคำเลยนะคะ
มีรายงานว่าอยู่ระหว่างขั้นตอนการยื่นประกันตัว
เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศภายในห้องสอบ
ซึ่งจุดที่เราอยู่ในขณะนี้ก็คือบริเวณห้องสอบปากคำนะคะ
ที่เราเห็นอยู่บริเวณด้านหน้าก็จะเป็นบรรดาพี่ยูทูปเปอร์
ที่มาติดตามตามติดชีวิตลุงพลตั้งแต่ที่บ้านแล้วนะคะ
แล้วก็ภาพที่อยู่ในห้องเดี๋ยวเราจะขออนุญาตพี่นิดนึงนะคะ

ที่เห็นอยู่ในขณะนี้ก็จะเป็นภาพของนางสมพรหลาโพนะคะ
หรือว่าป้าแตนนะคะที่ขั้นตอนในตอนนี้อยู่ระหว่างการยื่นหลักทรัพย์นะคะ
เพื่อที่จะประกันตัวลุงพลในคดีลุกป่านะคะ
โดยมีรายงานว่าตัวของนายชัยพลวิพาหรือว่าลุงพลนะคะ
เขยของน้องชมพู่ได้เซ็นรับทราบข้อกล่าวหาคดีลุกป่าแล้วนะคะ
แล้วก็อยู่ในขั้นตอนของการยื่นประกันตัว
โดยในชั้นสอบปากคำนั้นลุงพลให้การปฏิเสธนะคะ
ซึ่งขั้นตอนหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือว่าปทศนะคะ
ที่เข้ามา ดำเนินการตรวจสอบพื้นที่ที่มีการก่อสร้างพญานาคปู่ปาริจิตนาคราชนั้นนะคะ
ภายหลังจากเข้าไปตรวจสอบเข้าไปตรวจยึด
แล้วก็นำเอาตัวของลุงพลนะคะมาสอบปากคำที่สถานีตำรวจภูทรกกตูม
ก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาหลังจากนี้ตำรวจปทศก็จะมอบสำนวนและก็หลักฐานทั้งหมดนะคะ
ให้กับทางตำรวจภูทรกกตูมในการทำคดีต่อไปนะคะ
ส่วนตัวของลุงพลนั้นนะคะก็จะอยู่อีกห้องหนึ่งนะคะ
เดี๋ยว ตามมาเรื่อยก็จะเห็นนะคะว่า ตัวของลุงพลอยู่ในห้องสอบปากคำของพนักงานสอบสวนตำรวจภูธรกกตูม
เข้าไปตั้งแต่เวลาประมาณสิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
จะเห็นว่าลุงพลอยู่กับทนายความนะคะ
อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเพราะว่าทนายความสวมเสื้อสีดำ
ตัวของลุงพลสวมเสื้อ
สีแดงนะคะแล้วก็ทนายความนั้น มีการนั่งบังอยู่นะคะ
บรรยากาศการสอบปากคำตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมา
จากการสังเกตการณ์ของทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เป็นบรรยากาศที่ไม่ไม่ได้ตึงเครียดเท่าไหร่นักนะคะ
สำหรับกรณีที่ นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัธยกรรมยื่นฟ้องต่อตำรวจปทศ.
ก็เป็นไปตามพระราชบัญญัติป่าสงวนมาตราสิบสี่นะคะ
ห้ามไม่ให้ผู้ใดยึดถือครอบครองทำประโยชน์
หรือว่าอยู่อาศัยในที่ดินก่อสร้างหรือว่าแพ่วถางเผาป่า
ทำไม้เก็บหาของป่าหรือว่ากระทำการใด
อันเป็นการเสื่อมเสียแก่สภาพป่าสงวนแห่งชาติค่ะ
โดยการเข้าไปในพื้นที่นะคะก็จะเป็นนายพรพิรมอุระแสงนะคะ
ผู้อำนวยการศูนย์ป่าไม้จังหวัดมุกดาหารนะคะที่นำกำลังเข้าไปค่ะ
ยังคงอยู่ในขั้นตอนของการสอบปากคำนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ
ในขณะนี้ต้องบอกว่าเกือบสี่ชั่วโมงแล้วสำหรับการเข้าให้ปากคำของลุงพลหรือว่านายชัยพลวิพา
มีทนายความเข้ามาร่วมในการสอบปากคำในครั้งนี้ มีรายงานว่าในส่วนของการสอบปากคำนั้นให้การปฏิเสธนะคะ
แต่อย่างไรก็ตามก็จะต้องรอติดต่อติดตามต่อไปว่าหลังจากเขาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนตำรวจภูธรกกตูม
รวมไปถึง ตำรวจปตสแล้วนะคะตัวของลุงพลเองนั้นจะมีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าอย่างไรค่ะ
ใช่ค่ะตั้งแต่บ่ายสองโมงครึ่งจนถึงตอนนี้นะคะตำรวจยังสอบปากคำอยู่เลย อืมเดี๋ยวไปดูบรรยากาศที่บ้านลุงพลกันหน่อยค่ะ ใช่ครับ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอนะคะตินะคะกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขนะคะ
อยู่หน้าบ้านลุงพลคือต้องไปดูว่าตอนนี้มีคนไปให้กำลังใจหรือไม่
หรือเป็นยังไงกันบ้างติดตามจากติได้เลยค่ะ
คุณผู้ชมครับและขณะนี้ผมก็อยู่บริเวณหน้าบ้านของลุงพลนะครับ
ไปที่สพกกตูมโดยลุงพลไปเข้าให้ปากคำกับพนักงาน
สอบสวนนะครับเนี่ยคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าบรรยากาศล่าสุดขณะนี้
ค่อนข้างที่จะเงียบกว่าทุกทุกวันที่ผ่านมาเพราะปกติตรงบริเวณหน้าบ้านของลุงพลเนี่ยครับ
ก็จะมีลุงพลกับป้าแตนแล้วก็เหล่าเหล่ายูทูปเบอร์เนี่ยก็คือ
จะมาทำกิจกรรมไลฟ์ส่งไลฟ์สดกันอะไรกันแบบนี้แต่วันนี้ ไม่มีใครอยู่
เพราะว่าทั้งหมดไปอยู่ที่สพกกตูมนะครับผม
เราจะเห็นเพียงนี่ครับรูปของลุงพลกับป้าแตนเพียงเท่านั้น
เราจะไม่เจอลุงพลกับป้าแตนตัวเป็นเป็นแต่ก็ยังมีตรงเนี้ย
ถึงแม้เหล่ายูทูปเบอร์เนี่ยจะไปกันที่สพกกตูมเพื่อตามลุงพลไปกัน
แต่ก็ยังมียูทูบเบอร์บางคนอยู่ในพื้นที่เดี๋ยวเราจะไปสอบถามกับเขากันนะครับว่า
เหตุใดเขาถึงไม่ตามลุงพลไปที่สพกกตูมสวัสดีครับคุณพี่ครับ
สวัสดีครับพี่ครับเออทำไมวันนี้เราถึงแบบไม่ตามไปที่สภกกตูมครับ
อ่าเพราะว่ายูทูบเบอร์ไปเยอะแล้วนะฮะยูทูบเบอร์ไปเยอะแล้วก็
ผมก็อยากจะประจำให้เอฟซีทุกท่านนะฮะได้เห็นภาพบรรยากาศที่บ้านลุงพล
แล้วก็ดูแลแถวแถวนี้ด้วยนะฮะแล้วก็อีกอย่างผมก็ส่งกำลังใจกับเอฟซีเนอะ
ก็ส่งกำลังใจจากที่นี่นะส่งไปให้ลุงพลเหมือนกันนะฮะ
ก็ไม่ได้ต่างกันครับไปไม่ไปก็ยังมีค่าเท่าเดิมเนาะ
แล้วก็ส่งกำลังใจไปให้ลุงพลสู้เหมือนเดิมนะฮะ นี่เป็นห่วงลุงพล
เป็นห่วงครับ เอฟ ซี หลายหลายคนก็คอมเมนต์เข้ามาสู้ลุงพลสู้นะฮะ
เราก็ส่งกำลังใจจากหน้าบ้านลุงพลนี่แหละนะฮะให้เราเราเป็นห่วงไง
เราคิดว่าเขาจะถูกดำเนินขดุงคดีอะไรแบบนี้ไม่รู้ว่ายังไง
ก็เป็นห่วงเป็นห่วงลุงพลนะก็คงไม่มีอะไรนะ
คงไม่มีอะไรผมก็ยังเชื่อมั่นในลุงพลนะฮะ
ยังเชื่อมั่นในลุงพลนะครับผม ก่อนไปนี่เขาได้มีการพูดคุยอะไรกับเราหรือฝากอะไรไว้
ไม่ไม่มีไม่มีครับผมครับผม ฝากน้องโอมกับน้ำมนต์ให้ดูโอมกับน้ำมนต์อ๋ออันนี้น่าจะมีพี่
พี่ชายของลุงพลอยู่นะครับผมอันนี้น่าจะมีคนดูแลแล้ว
เราก็แค่ดูข้างหน้าเป็นคล้ายแบบดูแลด้านหน้านะ
ถ้ามีอะไรไม่ชอบมาพากลแล้วก็ไลฟ์สดยังยังมีเราไลฟ์สดอยู่ด้านหน้าบ้านลุงพลนะฮะ
ครับผม อันอันนี้ขอโทษนะพี่อันนี้ทำทำเล่นๆเราเนี่ยก็ อย่างมี เอฟ ซี ก็ถามไหมว่าเออเนี่ยไม่ไม่
เห็นลุงพลแต่อยากอยู่ที่เนี่ยอยากจะให้ไปถ่ายรูปลุงพลอะไรแบบนี้ที่เป็นลุงพลก็เป็นพรีเซนเตอร์
ให้เห็นอะไรแบบนี้มีไหม ก็ยังไม่มีนะตอนนี้ก็แค่ถ่ายบรรยากาศด้านหน้าให้ดูนะ
เอฟ ซี เขาก็ดูแค่นี้นะครับผม ขอบพระคุณคุณพี่มาก คุณคุณผู้ชมครับและนี่ก็เป็น
สิ่งที่คุณพี่ยูทูบเบอร์ท่านนี้บอกกับเรานะครับที่ว่าเหตุผลที่ว่าไม่ไปก็เพราะว่าต้องการถ่ายทอดบรรยากาศบริเวณหน้าบ้านของลุงพลนะครับผม
สำหรับวันนี้ครับเดี๋ยวเราเนี่ยครับนี่ตัวนี้นะครับนี่เอ้ยตนนี้นะครับ
พญานาคพญานาคองค์นี้พญานาคองค์นี้ขอโทษครับคุณผู้ชม อันเนี้ยก็คือที่อยู่ระหว่างกำลังก่อสร้าง
ซึ่งลุงพลเนี่ยสร้างเสร็จไปแล้วประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแปดสิบเปอร์เซ็นต์
เหลือแค่พ่นสีแล้วก็เก็บรายละเอียดเล็กน้อยครับ
ก็จะเสร็จสมบูรณ์นะครับผมซึ่งวันนี้หลังจากที่ว่าทางเอ่อ
เจ้าที่ป่าไม้แล้วก็ตำรวจปทศเนี่ยก็มา เชิญลุงพลไปให้ปากคำกับ
พนักงานสอบสวนที่สพกกตูมเกี่ยวกับการสร้างพญานาค บนพื้นที่ของ
เนื้อที่ของป่าสงวนนะครับผมก็ตาชาญพ่อตาของลุงพลเนี่ย
ก็ได้รีบเดินทางมาเลยเดินทางมาเพื่อดูว่าเอ่อ
พญานาคนี่ถูกทุบไหมเพราะลุงชาเนี่ยท่านคิดว่าเอ่อ
พญานาคเนี่ยจะต้องถูกทุบทำลายแล้วท่านก็บอกกับทีมข่าวของเรา
เบื้องต้นนะครับว่าท่านก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเอ่อ
ในพื้นที่ของป่าสงวนนะครับผมโอเคและนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุด
ที่บริเวณบ้านลุงพลครับกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุข
รายงานครับ ค่ะขอบคุณคุณกิติศักดิ์ด้วยนะคะนี่แหละค่ะ
ก็คือประเด็นเรื่องของการตรวจสอบนะคะ
คือไม่ได้ตรวจสอบว่าทำไมถึงสร้างพญานาคตรงนั้น
แต่พื้นที่ตรงนั้นที่ลุงพลสร้างพญานาคเนี่ย
เป็นพื้นที่ของใครและผิดวัตถุประสงค์หรือไม่

พ่อตาของลุงพลที่มาดูพญานาคเนี่ย

เอาดูที่มาของการตรวจสอบวันนี้ก่อนกันแล้วกันนะครับ
ที่ตำรวจปทศ ควบคุมตัวลุงพลไปที่สพกกตูมเนี่ย

ย้อนไปเมื่อ ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมานะครับ
คุณผู้ชมครับนี่เป็นภาพเมื่อยี่สิบสองมกราคมที่ผ่านมานะครับ
อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
วันนั้นไปเข้าพบเจ้าหน้าที่ที่กองบังคับการปราบรามการกระทำผิด
เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หรือว่าบกปทศนะฮะ
ไปแจ้งความเอาผิดกับนายชัยพลวิพาหรือว่าลุงพลและพวก
ในความผิดตามพรบป่าสงวนมาตราสิบสี่ ที่ห้ามมิให้บุคคลใดยึดถือครอบครองทำประโยชน์
หรืออยู่อาศัยในที่ดินก่อสร้าง แพ่วถางเผาป่าทำไม้เก็บหาของป่า
หรือกระทำด้วยประการใดอันเป็นการเสื่อมเสียแก่สภาพป่าสงวนแห่งชาติ
นะฮะนี่คือข้อหาตามกฎหมายนะครับสิ่งที่ลุงพลทำตามที่นายอัจฉริยะไปแจ้งความก็คือ
การก่อสร้างพญานาคและสิ่งปลูกสร้างอื่นทำให้ป่าสงวนเสื่อมเสียสภาพ
แล้วก็เนี่ยฮะเอกสงค์เอกสารต่างๆเขาก็เอาไป บอกว่าเป็นแผนที่พิกัดพื้นที่ก่อสร้างพญานาคใช่ค่ะ
ซึ่งแม้ว่าจะอยู่ข้างบ้านลุงพลแต่มันอยู่ในเขตป่าสงวนดงภูพานจังหวัดมุกดาหาร
มีหลักฐานไปให้ด้วยนะฮะส่วนนี้คือภาพสถานที่จริงนะฮะที่เขากำลังก่อสร้างกันอยู่นะครับ
อัจฉริยะบอกว่าที่ดินแปลงนี้เป็นป่าสงวนกฎหมายระบุไว้ชัดว่าห้ามเปลี่ยนมือด้วย
แต่ลุงพลเนี่ยให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนอย่างชัดเจนว่าที่ดินตรงจุดที่สร้างพญานาคอยู่เนี่ย
ซื้อต่อมาจากชาวบ้านราคาหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท แล้วที่ดินแถวนี้ ทางกรมป่าไม้ ค่ะ
ซึ่งเป็นที่ดินป่าสงวนเนี่ยอนุญาตให้ชาวบ้าน สามารถอยู่อาศัยหรือทำการเกษตรได้
สำหรับชาวบ้านกกอกตำบลกกตูมที่มาอยู่อาศัยก่อนปี สองพัน
แล้วลุงพลมาอยู่เนี่ยจะไปซื้อที่ดินต่อจากเขาได้อย่างไรหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
เพราะเขาห้ามซื้อขายกัน ตกทอดให้กับทายาทได้เท่านั้นแล้วก็ต้องเป็นที่ดินในเพื่อทำการเกษตรถูกต้อง
แล้วคุณก็มาทำให้สภาพของมันเนี่ยเปลี่ยนแปลงเสื่อมโทรมเสียหายอะไรด้วยการสร้างพญานาคที่นายชนะบอกนะครับ
นายอัจฉริยะบอกว่าลุงพลเนี่ยมาอาศัยอยู่ในพื้นที่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ด้วยนะฮะ
อยู่หลังชาวบ้านกกอกที่เขาให้อยู่อาศัยได้สำหรับคนที่อยู่มาตั้งแต่ก่อนปีสองห้าสี่หนึ่งด้วย
แล้วมาซื้อที่ดินตรงนี้พร้อมกับก่อสร้างพญานาคนะฮะโดยไม่ได้ขออนุญาตจากกรมป่าไม้
ซึ่งขอยืนยันว่าไม่ได้แจ้งความแบบมั่วซั่วแต่ทำไปเพราะเห็นถึงประโยชน์ของสาธารณะเป็นหลัก
ตัวลุงพลเนี่ยอ้างว่ามีต้นตะเคียนไหลตามแม่น้ำมาอีกแล้วก็เอาต้นตะเคียนขึ้นมาให้คนกราบไหว้บูชานะ
มีคนมาทำหน้าที่เป็นนางรำต่อไปอาจจะมีตู้รับบริจาคเกิดขึ้นได้
มันอาจจะเข้าข่ายหลอกลวงประชาชนก็ได้เพราะฉะนั้นก็เลยต้องมาแจ้งความนะฮะ
เรื่องของต้นไม้ท่อนนั้นกรมป่าไม้ก็แจ้งความไปก่อนแล้ว แล้วก็ยึดไม้ท่อนนั้นไปแล้วนะครับใช่ ค่ะ
ส่วนวันนี้ปทศก็มาเรื่องของพญานาคที่สร้างอยู่ตรงนี้นะครับ
นายอัจฉริยะบอกว่าการสร้างพญานาคไม่ได้ขออนุญาตจากกรมป่าไม้แล้วยังไม่มีวิศวกรควบคุมงานด้วย
คุณสร้างสูงเท่าไหร่หนักเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่แบบไหนอะไรยังไง
เกิดวันหนึ่งมันหักมันล้มมันพังทับคนตายขึ้นมาใครจะรับผิดชอบ ค่ะ
ถือว่าเป็นการสร้างความงมงายต่อประชาชนแล้วก็เสี่ยงต่ออันตรายก็เลยไปแจ้งความนะฮะ
ก็เป็นที่มาที่เจ้าหน้าที่ปทศวันนี้ไปที่บ้านลุงพลไปตรวจสอบนะครับ
แล้วก็นำตัวไปที่สพกกตูมคือเบื้องต้นเนี่ยลุงพลเขาก็ชี้แจงอะนะ
นอกจากเรื่องเจตนาวัตถุประสงค์ในการสร้างแล้วเนี่ย
เมื่อเช้าเนี่ยพานักข่าวเดินดูแล้วก็บอกว่าเนี่ยมันแข็งแรงแบบไหน
สร้างยาวเท่าไหร่สูงเท่าไหร่มีเสาเข็มลึกลงไปเท่าไหร่

คือเรื่องนี้เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงหลังสองทุ่มตามกันต่ออีกทีนึงก็แล้วกัน
ใช่ค่ะเพราะว่ามันมีประเด็นที่ว่าคือก่อนหน้านี้ลุงพลบอกว่าลุงพลซื้อที่ดินมา
แต่วันนี้ลุงพลเปลี่ยนคำลุงพลเลือกใช้คำพูดที่ว่าชาวบ้านยกที่ดินให้
แล้วลุงพลได้เงินมาส่วนหนึ่งมีเงินมานิดหน่อย
ก็เลยเอาเงินนี้ไปตอบแทนให้กับชาวบ้านคนนั้นที่ยกที่ดินให้

ก่อนหน้านี้ใช้คำว่าซื้ออันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญเดี๋ยวมาตามกันต่อ
แต่ว่าวันนี้ค่ะทีมข่าวทุกสำนักเลยนะคะ
จับตาไปที่การแถลงของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ได้รับแจ้งมาจากทีมประชาสัมพันธ์

บอกว่าท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุข
จะมีการแถลงข่าวคดีสำคัญตอนสิบโมงเช้า

ส่วนช่วงบ่ายจะมีการแถลงเกี่ยวกับเรื่องของคดีแรงงานต่างด้าว

วันนี้เนี่ยท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้แถลงและพูดถึงคดีของน้องชมพู่ด้วยนะคะ ครับ
คือท่านบอกว่าคดีนี้มีความคืบหน้ามากกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์
ความหมายที่ว่ามากกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือมีการดำเนินงานที่เดินหน้ามากไปกว่าแผนงานเดิมด้วยซ้ำ
หมายความว่าตอนนี้ท่านผอบตรบอกว่ามีข้อมูลใหม่ด้วยนะคะ ครับ
มีหลักฐานใหม่เพิ่มเติมด้วยนะคะที่ทางตำรวจเองก็ต้องเดินหน้าในการหาความจริงว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่
ยังไม่สามารถบอกได้ว่าจะใช้เวลาอีกนานแค่ไหนแต่ไม่ปิดประตูสำหรับคดีนี้แน่นอน
และก็มีทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยว่าอาจจะมีตัวละครตัวใหม่ในคดีนี้ด้วยซ้ำ
ส่วนเรื่องของการเข้าเครื่องจับเท็จนะคะท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่ายังไม่สามารถบอกได้ว่าผู้ที่นำมาเข้าเครื่องจับเท็จนั้นเป็นผู้ต้องสงสัยหรือไม่
และยังไม่สามารถบอกได้ด้วยซ้ำว่าจะนำใครมาเข้าเครื่องจับเท็จเพิ่มเติมอีกหรือเปล่า
ยืนยันว่าการแปลผลจากเครื่องจับเท็จรอบแรกเนี่ยค่ะมีการแปลผลออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของพนักงานสอบสวนในการนำผลจากเครื่องจับเท็จเนี่ยค่ะไปรวมกับหลักฐานทางคดีอื่นๆด้วย
เพราะว่าผลจากเครื่องจับเท็จเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นไม่ใช่ทั้งหมดของทางคดีนะคะแต่วันนี้ท่านผบตรบอกว่า ยังไม่ได้อนุมัติออกหมายจับอะไรนะคะยังไม่ได้ขอศาลออกหมายจับแต่ท่านบอกว่าวันนี้ยังแต่พรุ่งนี้ไม่แน่เดี๋ยวลองฟังเสียงดู
บอกได้แค่ว่า ตอนนี้ผลที่แปลออกมาเนี่ยเขาก็ดำเนินการทางธุรการอยู่ออกมาเป็นรายงานที่ตาม ถูกต้องของเขานะครับ
อาจจะมีการดำเนินการ ต่อเนื่องจากนี้ไป ซึ่งคงบอกไม่ได้ว่าทำอะไร
แต่ในส่วนของการที่เข้าไปจับไอ้ผู้ต้องสงสัยที่เข้าไปจับเท็จทั้งหมดเนี่ยคิดว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับในคดีไหม คงไม่

นะครับเพราะว่ามันก็ ก็
ผมพยายามบอกเท่าที่ได้นะครับบอกเท่าที่ได้
เพราะว่าพูดไปกลายเป็นว่าคนเข้าเครื่องจับเท็จเกี่ยวหมดเลยเดือดร้อนอีก
ก็เดี๋ยวต้องปรึกษาหารือกันอีกรอบนะครับ ผบครับคือตอนนี้คดีของน้องชมพู่ตอนแรกบอกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้
มันเลยร้อยไปแล้วเพราะว่าบอกไปสองรอบแล้วว่าแผนการทำงานเนี่ย
ที่กำหนดไว้เดิมเนี่ยตอนนี้มันเกินไปแล้ว
ไม่นับดีกว่าเพราะมันเกินจากแผนเดิมที่เราบอกไปนะ
ตอนนี้ก็เป็นการที่พอมันพบเรื่องใหม่
เขาก็ต้องมีมีเหตุมีผลไม่ใช่อยู่ดีเราจะทำเองตามอำเภอใจนะครับ
มันมีมีความจำเป็นมีเหตุมีผลในการคดีเขาก็ต้องทำต่อ

หมัดเด็ดเดี๋ยวมัน จะไม่รู้หมัดเด็ดคืออะไร

บอกไว้แล้วว่าวันนี้ยังไม่มีนะวันนี้ยังไม่มีแต่พรุ่งนี้ไม่รู้

พูดไปก็จะเป็นคำถามต่อไปนะ
ชัดเจนขนาดนั้นไม่ได้นะว่ามีเพิ่มไม่มีเพิ่มแต่ว่ามันก็ไม่ได้ปิดโอกาส ว่าจะมีเพิ่ม
นี่ค่ะยังไม่ได้ปิดโอกาสว่าจะมีตัวละครตัวใหม่เพิ่มหรือเปล่า
ยังไม่ได้ปิดโอกาสว่าจะนำคนเข้าเครื่องจับเท็จเพิ่มเติมอีกหรือเปล่า

ณเวลานี้ยังไม่มีหมายจับออกมาแต่เร็วนี้ไม่แน่นะคะ
ทีนี้ค่ะท่านผอบตรก็ยืนยันเหมือนเดิมตามที่เคยแถลงข่าวไว้เมื่อสองตุลาคมปีที่แล้วอะค่ะ
ยังคงยืนยันว่าตำรวจเชื่อว่าน้องชมพู่ไม่สามารถเดินขึ้นไปบนภูเหล็กไฟได้ด้วยตัวเองนะคะ
แต่การจะออกหมายจับเนี่ยมันต้องมั่นใจหลักฐานมันต้องมัดตัวผู้ต้องหาได้อย่างแน่นหนา

ส่วนกรณีที่ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือว่าทนายตั้มเนี่ยนะคะเดินทางไปคุยเรื่องคดีความกับลุงพลหรือนายชัยพลวิภา ว่ามีพยานสำคัญคนหนึ่งสามารถยืนยันไทม์ไลน์ของลุงพลได้
แต่ทำไมพยานคนสำคัญคนนี้ตำรวจไม่เห็นให้ความสำคัญเลย
ท่านผบตรตอบเรื่องนี้ว่าไม่รู้นะคะ ต้องไปถามคนที่พูด
ท่านยืนยันว่าทุกคนมีสิทธิ์ใช้กระบวนการยุติธรรมในการต่อสู้ทางคดี
ท่านยืนยันว่าพนักงานสอบสวนยังคงสืบสวนสอบสวนคดีนี้อยู่ แต่จะนานเท่าไหร่นั้นก็จะนานเท่าที่จำเป็น
นักข่าวถามท่านเพิ่มค่ะบอกว่าถ้าผู้ต้องหาหรือว่าคนก่อเหตุฟังอยู่
ฟังท่านผอบตรแถลงคดีของน้องชมพู่อยู่เนี่ยท่านอยากบอกอะไรเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ
ตำรวจยังยืนยันเรื่องน้องไม่สามารถเดินขึ้นไปบนภูเหล็กไฟได้เอง ใช่ไหมครับท่านครับ วันนี้ยัง
ยืนยันนะครับถ้าถ้าพนักงานสอบสวนนะครับผมที่จะคุยนะก็ยังยืน
ทนายตั้มเมื่อวานบอกว่ามีพยานสำคัญเรื่องไทม์ไลน์ลุงพลคนหนึ่ง
ตำรวจไม่ให้ความสำคัญตกลงแล้วต้องมีการรื้อพยานใหม่ไหมครับท่าน
ฟังท่านเพิ่มค่ะบอกว่าถ้าผู้ต้องหาหรือว่าคนก่อเหตุฟังอยู่
พยานหลักฐานที่ตำรวจมีสามารถเอาผิดได้ใช่ไหมครับ คือถ้าเราจะจับใครเรา
ก็ต้องมั่นใจนะครับ การที่ใช้เขาผู้ต้องหาเขาก็มีสิทธิ์จะใช้กลไกทางขบวน
ไกยุติธรรมต่อสู้คดี บอกกับคนทั้งประเทศหน่อยได้ไหมครับว่าตอนนี้ตำรวจกำลังรออะไรอยู่
เหรอครับท่านครับ กำลังสืบสวนสอบสวนอยู่ครับ อีกนานแค่ไหนเหรอ
ครับท่านครับ ก็นานเท่าที่จำเป็นต้องทำ ถ้าเกิดคนร้ายที่คดีน้องชมพู่
นั่งดูผบอยู่ตอนนี้ผบมีอะไรอยากบอกกับคนร้ายไหมครับ
คำเดิมไหมครับว่าคงนอนไม่หลับ จริง
คนทำผิดนะครับ ก็พูดกันไปหลายครั้งแล้ว ก็ยังไง
ไม่เลิก ผมก็ย้ำย้ำอีกรอบนะเรื่องนี้ยังไงก็ไม่เลิก นะครับ
ต้องเอาให้ได้ แต่ว่าก็ภายใต้ กฎหมาย ภายใต้กฎกติกากระบวน
การยุติธรรมที่สังคมนี้ที่ประเทศนี้ มี เราก็ทำตามนั้นเรา
ไม่ทำอะไรนอกกติกา ยังไงไม่เลิกนะครับ นี่นะคะก็ฝากบอก
ผ่านสื่อไปถ้าหากว่าคนร้ายเป็นใครก็ตามแล้วฟังอยู่
เนี่ย ตำรวจยืนยันว่าไม่เลิกนะคะ คดีของน้องชมพู่จะต้องมีคำตอบให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ครับครับ
แล้วท่านก็ย้ำด้วยว่าสำหรับการทำงานของตำรวจปทศหรือหน่วยงานที่เกี่ยว
ข้องที่ไปดำเนินคดีกับลุงพลในคดีอื่นๆเนี่ยนะคะมีการตั้งข้อ
สังเกตว่าเอ๊ะเป็นการเลี่ยงความสนใจหรือเปล่ายังไม่ได้ออกหมายจับคดีน้องชมพู่
ก็เลยมีการไปดำเนินคดีในคดีอื่นๆข้อหาอื่นๆกับลุงพลท่านผบตรยืน
ยันว่าไม่เกี่ยวนะคะมันไม่เกี่ยวกันเพราะมันเป็นคดีคนละส่วนกันอยู่แล้วอะค่ะ ครับ
คือที่ผบตรแถลงข่าววันนี้ตอน สิบนาฬิกาบอกว่าคดีสำคัญเนี่ยคือเรื่อง การทุจริตโครงการเราเที่ยวด้วยกัน ค่ะ
แต่นักข่าวก็เลยสอบถามเพิ่มเติมเรื่องคดีของน้องชมพู่
ท่านผู้ชมครับภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ข้างเนี่ยเราเจาะจอไว้ให้ท่านดูตลอดคือความเคลื่อนไหวที่สพกกตูมนะฮะ
หลังจากที่ตำรวจปทศคุมตัวลุงพลมาจากบ้านตั้งแต่ช่วงบ่ายมาที่นี่เนี่ยนะฮะ
เราก็กำลังรอฟังจากทางตำรวจอยู่ว่าเอ๊ะตกลงแล้วมีการแจ้งไม่แจ้งข้อหาหรืออะไรแบบไหนอย่างไรแต่ณขณะนี้คือลุงพลกำลังปรึกษากับ

และสิ่งแวดล้อมหรือปทศ.
พร้อมกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้แล้วก็ตำรวจสพกกตูมด้วย
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยรวมแล้วสี่สิบกว่านาย
มาที่บ้านลุงพล ภายใต้ปฏิบัติการนะฮะมีชื่อปฏิบัติการด้วยนะครับ
ปฏิบัติการหนุมานสยบนาคาวังพญานาคตะเคียนทองกกอก

ปฏิบัติการฮานุมานสยบนาคาวังพญานาคตะเคียนทองกกอก
ฉันถึงขั้นไลน์ไปถามนักข่าวว่าใช้ชื่อนี้จริงๆใช่ไหม

เพราะเวลาเจ้าหน้าที่เขาลุยแล้วก็ออกปฏิบัติงาน
เขาจะมีรหัสเรียกขานหรือว่ามีชุดปฏิบัติงานของเขาอยู่
นี่ฮะมาที่บ้านลุงพลตรงนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ซึ่งตรงนี้คือเรื่องการสร้างพญานาคตรงนี้

ที่นายอัจฉริยะไปร้องกับพทศว่า
เป็นการทำให้สภาพของป่าสงวนหรือว่าบุกลุกพื้นที่ป่าสงวน
แล้วสภาพมันเปลี่ยนแปลงเสื่อมเสีย สุดโทรมเสียหายอะไรพวกนี้นะครับ
นายพรพิรมอุระแสงผู้อำนวยการศูนย์ป่าไม้จังหวัดมุกดาหาร
ได้อ่านเอกสารเรื่องที่ดินพร้อมกับภาพถ่ายดาวเทียม
บริเวณจุดที่สร้างพญานาคให้กับนายชัยพลวิพาฟัง
เพราะมีการร้องเรียนให้ตรวจสอบที่ดินจำนวนสองงานสิบสามตารางวา
ที่นายชัยพลใช้ที่ดินแบบผิดวัตถุประสงค์และทำให้เสื่อมเสียสภาพป่าสงวน
ถือว่ามีความผิดตามพรบป่าสงวนแห่งชาติ
เนื่องจาก นายชัยพลหรือว่าลุงพลนำที่ดินตรงนี้มาก่อสร้างพญานาค
รายชื่อผู้สำรวจถือครองครับผมตัวบ้านตัวบ้านเนี่ยมันยังชื่อนายประดิษฐ์เชื้อคมมา
คมตาเห็นไหมนั่นแหละครับ ตัวนี้ไม่มีตัวตัวตัวที่ท่านซื้อเนี่ยนะไม่มีไม่มีคนเอ่อไม่มี การสำรวจถือครอง พี่ครับ ให้ให้แกพาชี้แล้วก็เข้าไปชี้
ครับแล้วก็ครับครับผม

จุดไหนที่ได้เพิ่มเติมมาซื้อเพิ่มเติมหรือว่าอะไร ช่วยเหลือเงินอะไรเขาเขาให้มาอะไรเพิ่มเติมตรงไหน

เจ้าหน้าที่ให้ลุงพลพาไปชี้เขาก็ชี้เนี่ยจุดนี้จุดนี้จุดนี้ใช้เวลาอยู่ไม่นานนะครับ
คือลุงพลเนี่ย อ้างถึงการได้มาของที่ดินบอกว่าเขาได้มาจากชาวบ้านคนหนึ่งในหมู่บ้านกกตูม
ให้มาเพราะสงสารที่ตัวเขาไม่มีบ้านอยู่อาศัย
หลังจากที่ตอนนั้นกลับมาจากการไปทำงานที่กรุงเทพก็กะว่าจะมาอาศัยอยู่ที่บ้านกกอกนี่แหละ
เพราะเป็นบ้านเกิดของภรรยาก็คือป้าแตนนะฮะหมู่บ้านกกอกที่ตะมนต์กกตูมเนี่ยนี่ฮะ
พอได้ที่ดินมาก็เลยเอาเงินไปให้ชาวบ้านเพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณ
ก่อนหน้านี้เคยบอกว่าซื้อมาแสนห้าใช่ไหมฮะ
หลังจากที่ได้ที่ดินมาเนี่ย ลุงพลบอกว่าก็รู้ดีว่าที่ดินที่ได้มาต้องใช้อยู่อาศัยหรือทำการเกษตรเท่านั้น
จนกระทั่งเมื่อเดือนธันวาคมปีหกสามเดือนธันวาคมปีที่แล้วเนี่ย เขาก็เลยตัดสินใจสร้างพญานาคในพื้นที่ที่ดินที่ได้มา
ซึ่งเป็นที่ดินของป่าสงวน ซึ่งห้ามสร้างสิ่งปลูกสร้างที่ไม่ใช่ที่อยู่อาศัยนะ
แต่เขาก็บอกว่าเขาก็มีเจตนาดีในการที่สร้างขึ้นมา
วันนี้จึงไม่ได้รู้สึกกังวลที่เจ้าหน้าที่ป่าไม้หรือว่าปทศลงมาตรวจสอบ
แล้วอาจจะมีการร้องทุกข์กล่าวโทษแจ้งข้อหาเรื่องทั้งหมดเนี่ย
เดี๋ยวขอให้เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมายก็แล้วกัน
ใช่ครับก็ยาวมาจากนี่ครับก็ยาวมาถึงนี่เลย
ตรงนี้จะเป็นฝ่ายชะลอน้ำที่ทางอำเภอหรือจังหวัดนี่แหละ
ได้มาทำฝ่ายชะลอน้ำความกว้างสิบสองเมตรนะครับ
เพื่อจะรอชะลอน้ำแล้วที่ที่ท่านอนุเคราะห์ให้ผมเนี่ย
ก็ยาวมานี่ยาวเลาะไปนี่เลยครับไปถึงมุมนู้น
ถึงคอสะพานนู้นเลยครับมา
ตรงนั้นคือห้วยตรงนี้จะเป็นห้วยปุ่ม

เสร็จแล้วทีนี้เนี่ยให้ให้ลุงพลถ่าย
ไปไปไปเจ้าที่พาไปรอที่
ได้ได้ครับ โอเคนะครับ

วันนี้คือควบคุมเอ่อเชิญตัวไป
เราไปคุยกันที่โรงพักครับ

ที่สถานีตำรวจภูทรกกตูมเนี่ย
จะมีการแจ้งข้อกล่าวหาด้วยไหมคะ ยังยัง ยังยังยังครับ

ดูเจ้าหน้าที่เขาจะต้องปฏิบัติยังไง อย่าเหยียบต้นไม้ครับอย่าเหยียบต้นไม้ครับ ท่านคะ ท่านคะเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนี่ยเราได้มีการแจ้งแจ้งข้อมูลต่างๆ การเข้ามา มามาตรวจสอบพื้นที่ตรงนี้กับทางด้านของนายชัยพลแล้วใช่ไหมคะ ใช่
ใช่แจ้งแล้วแจ้งเหตุที่เข้ามา

อยู่ตรงไหนถึงตรงไหนแล้วตรงไหนที่สร้างอะไรขึ้นมานะครับ
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ได้เชิญตัวลุงพลขึ้นรถตู้นะครับ
บอกว่าไปคุยรายละเอียดกันที่สพกกตูมก็แล้วกัน
ก็ให้พนักงานสอบสวนเนี่ย สอบปากคำลุงพลที่พนักงานสอบสวนที่สพกกตูมนะครับ
ขึ้นรถตู้ไปนะฮะ จากที่บ้านคันนี้นะครับ
ไปถึงสพกกตูมเนี่ย นักข่าวก็ได้ถามลุงพลอีกรอบนึงนะฮะ
ตอนที่มาถึงก่อนจะเข้าห้องของพนักงานสอบสวนนะครับ
คราวนี้ก็ได้พูดกันยาวขึ้นกว่าเดิมหน่อยนึง นะฮะ ค่ะ
ตรงนี้นะครับ ลุงพลก็ยังยืนยันนะครับบอกว่าไม่กังวล
ก็อาจจะเป็นธรรมดาของคนดังอะไรประมาณอย่างนี้
และได้เตรียมทนายไว้แล้ว คือเขายืนยันว่าเขาทำไปด้วยเจตนาดี
แต่ว่าไม่ได้มีความรู้มากนักเรื่องที่ดินหรือว่าเรื่องกฎหมาย
ที่สร้างพญานาคเนี่ยต้องการสร้างเพื่อมอบให้เป็นสาธารณประโยชน์กับจังหวัด

ก็ไม่รู้สึกอะไรครับเฉยไม่กังวลครับ
ลุงพลครับคดีนี้โทษค่อนข้างสูงเลยกังวลไหมครับว่าจะ

ว่าโทษลุกล้ำป่า เกี่ยวกับการลุกป่าค่ะ
ลุงพลบอกถึงที่ตรงนั้นได้ไหมที่ตรงลานพญานาคตกลงแล้วเนี่ย
ถ้าจะบอกว่าขายมันก็มันก็ไม่มีเอกสารอะไรที่แน่ชัด
ใช่ไหมล่ะเพราะว่าครูประดิษฐ์เนี่ย

ของท่านมาก่อนครับครับ ก่อนหน้านี้ได้ปรึกษาทนายไหมคะว่าเรื่องของ
ลุกป่าสงวนเนี่ยจะให้เรา ดำเนินการยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ต้องคุยกับทนายครับต้องให้ทนายท่าน
ได้พูดคุยกันไว้ก่อนไหมคะว่าถ้าเกิด ก็คุยกับทนาย

ก็ยังยืนยันครับว่าเจตนาผมเนี่ย
ที่ผมสร้าง ปู่ปริจิตนคราชขึ้นมาเนี่ย
เจตนาคือทำเพื่อส่วนรวมอยู่แล้ว
ไม่ได้มีเจตนาที่จะสร้างมาเป็นของตัวเอง

เงินทุกบาททุกสตางค์ที่เอฟซีเขาส่งมาสร้าง
สายยานบารมีเขาส่งมาให้สร้าง
สร้างเสร็จแล้วผมก็ผมก็ต้องให้แผ่นดินไป
แล้วคดีที่ตอนนี้รู้สึกว่าแบบแต่ละคดีก็ลุกเล้ามาหาเรา

ไม่หนักใจครับ สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม
ครับ สุดท้ายถ้าเกิดต้องมีการทุบหรือยึด
ตัวนี้เขายึดแล้วถ้าเขาขอให้ทุบหรือต้องยกออก
ก็ให้เป็นหน้าที่ของเขาครับถ้าเขาจะทุบก็ให้เขาทุบ
ครับ ได้ปรึกษาทนายไหมคะว่าถ้าสมมติมีการแจ้งข้อหาเรื่องของการรุกป่าสงวนเนี่ย
เราจะยอมรับหรือว่าเราจะปฏิเสธ
อืมถามว่าลูกป่าสงวนไหมอันนี้ผมไม่ทราบครับครับ
เพราะชาวบ้านเขาก็อยู่กันแบบนี้มานานแล้วครับ
ตอนนี้ป้ายประกาศชัดเจนเลยว่ามีการตรวจยึดแปลงไปแล้วอะ
แล้วความคืบหน้าหรือการสร้างคิดว่ามันจะไปต่อ
อันนี้ต้องให้ทนายที่เขามีความรู้ด้านกฎหมายนะครับ
คุยกันเองเพราะว่าผมเป็นชาวบ้านตาดำ
ก็ให้พี่สื่อมวลชนดูแล้วกันว่า
ทุกวันนี้ที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยก็ทำเพื่อชาติแล้วนั่นแหละ

ก็ต่อไปข้างหน้าก็คงจะมอบเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
อันนี้ก็ต้องเข้าไปคุยกับผู้ว่าท่านอีกทีนึง
เพราะว่าการสร้างมันยังไม่สำเร็จ
ถ้ามันสำเร็จร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วทุกอย่างมันก็ต้องเป็นไปตามกระบวนการ
ลุงคิดว่าบารมีของปู่ ปาริจิตนคราชจะปกป้องคุ้มครองไหม ค่ะ

แกก็ตีความประมาณว่าที่ดินนี้ไม่ได้ซื้อมา
ได้รับความอนุเคราะห์มาคือเขายกให้
ถ้าจะลุกด้วยการสร้างพญานาคอะไรพวกนี้เนี่ย

คนบริจาคมาให้สร้างบริจาคเงินนี่เขาล้านสามล้านสามนะฮะ
คนละส่วนกับแปดแสนกว่าที่ว่ามีผู้บริจาคเป็นผ้าป่าที่ไปสร้าง

นักส่งตรงนั้นนะที่ว่าเทปูนสาราอะไรพวกนี้นะฮะ
แต่ว่าการตีความลักษณะตรงนี้ของลุงพลเนี่ย
เจ้าหน้าที่จะว่าอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยว
เดี๋ยวต้องรอฟังเจ้าหน้าที่ว่าวันนี้ได้ความว่ายังไงบ้าง
ใช่ค่ะลุงพลยังอยู่ที่สพกกตูมอยู่เลยนะคะ
เดี๋ยวต้องรอดูนะคะจะมีการรับทราบข้อกล่าวหาหรือไม่

เดี๋ยวตามให้ต่อในไทยรัฐนิวส์โชว์นี่แหละค่ะ